ไปที่ภาคเหนือกันหน่อยครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ลูกอารวาสพังบ้าน ลูกคนนี้อายุ สิบแปด
จุดที่ทำให้ลูกเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับคนร้ายภายในบ้าน
เพราะยาเสพติด ไปดู เหตุการณ์นี้ครับอีก แล้ว
เงียบสิอันนี้เป็นพ่อนี่กับแม่ใช่ไหมเออค่อยใจเย็นนะ
โอ้โหพิษภัยยาเสพติดอีกแล้วค่ะ

คือแต่จังหวะที่ตำรวจกำลังพูดคุยกันเนี่ย

เหมือนเขากำลังจะบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ผิดเหรอหรือยังไง

คุณผู้ชมอย่าเพิ่งออกตัวแรง
เรามีบทเรียนจากข่าวเมื่อกี้แล้วที่แบบว่าโอละพ่อใช่ไหมฮะ
เหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงตามหาความจริงกันก่อนครับ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสักสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองลำปางครับไประงับเหตุมีผู้ชายคลุ้มคลั่ง
แล้วถือมีดไล่ฟันภายในบ้านในพื้นที่ตัวเมืองลำปางนั่นแหละ
แถวถนนสายลำปางแม่เมาะนะครับ
พอไปถึงก็ไปเจอผู้ชายวัยรุ่นอายุสิบแปด
เถียงกับพ่อและแม่แล้วก็ญาติพี่น้องบริเวณหน้าบ้าน
ก็เลยไประงับเหตุพยายามเกลี้ยกล่อมพูดคุยเจรจาครับ
แต่ผู้ชายคนนี้ก็โวยวายอย่างที่เห็นเนี่ยฮะชี้หน้าตะโกนสวนมา
เกลี้ยกล่อมอยู่นานอ้าวสุดท้ายเขายอมให้คุมตัว
พาขึ้นรถแล้วไปที่สภ.เมืองลำปางครับ
เหตุการณ์ดูเหมือนว่าจะสงบแล้วนะฮะเนี่ยฮะ ยอมให้คุมตัวเรียบร้อย
คุยทีละฝั่ง พ่อและแม่ของน้องผู้ชายคนนี้บอกว่า
โอ้ลูกคนนี้มันติดยา ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อคุณนักข่าวไม่เชื่อ
เดี๋ยวเอาภาพมาให้ดูไปเอาภาพนิ่งที่ถ่ายพวกอุปกรณ์เสพยาต่าง
เนี่ยครับ ฟอยล์บ้างอุปกรณ์ผงอะไรต่างๆบ้างเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยอะ โอ้โฮ เพียบเลย
หลอดเลยอะไรต่างถ่ายมา แล้วบอกว่าเนี่ย มันเสพยานี่นะฮะ
ก่อนเกิดเหตุรอบนี้ลูกไปขอเงินแต่ไม่มีจะให้ขอหลักร้อย
ขอทุกวันขอถี่เหลือเกินลูกก็เลยอารวาสพังบ้านเตะเก้าอี้
ทำลายข้าวของเครื่องใช้ต่างๆระเนระนาดไปหมด
แม่เห็นท่าไม่ดีตอนนั้นแม่รับหน้าอยู่ กดโทรศัพท์หา
พ่อ พ่อของผู้ก่อเหตุนะฮะผัวเธอ พ่อเนี่ยเป็นรปภอยู่ที่ตัวอำเภอแม่เมาะ
รีบกลับมาบ้านพอมาถึงก็เลยถามเฮ้ยจะเอาอะไรกันอีกเนี่ย
ก็อยากได้เงินไง จะเอาเงินอีกเหรอวันละสามร้อยบ้างห้าร้อยบ้าง
พ่อกับแม่ไม่รู้จะเอาเงินมาให้จากที่ไหนแล้วนะ
ไม่มีเงินจะให้แล้วแล้วเอาเงินไปทำอะไร
ซึ่งพ่อกับแม่ก็คิดว่ารู้คำตอบอยู่แล้วว่าอาจจะไปลงกับยาเสพติดหรือไม่อย่างไร
ลูกไม่พอใจครับก็เลยใช้มีดไล่ฟันพ่อและแม่
เขาบอกแบบนี้นะในฝั่งของพ่อและแม่เล่าแบบนี้นะฮะ
ต่างฝ่ายต่างวิ่งหนีตายโอละหมานแล้วโทรหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
พร้อมกับโชว์ภาพหลักฐานความพังพินาศภายในบ้าน
ดูข้าวของสิครับ ลองฟังเพิ่มเติมฮะ
พวกมึงตายกันทั้งบ้านอะ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้มันบอกให้คนนั้นมาเอาตังค์มาให้มาเอาที่กู หลายรอบแล้วพี่ทุกวันอะวันละสามร้อย เอาเงินไปทำอะไรมันบอกไหม ขอเท่าไหร่
สี่ร้อยห้าร้อยพันทุกคืนทั้งคืน เสพอีกมันเสพไม่รู้ อะไรมัน กินเหล้าเสพเสพปะ เสพไหม เสพไหม มันเสพพี่มีอุปกรณ์พี่มันถ่ายไว้หมด
นี่คือคำยืนยันจากพ่อและแม่
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวลูกอายุสิบแปดไปโรงพักแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองย้อนไปในตอนคลิปแรกที่เขาโวยวายชี้หน้าชี้ตา
แล้วก็ตะโกนสวนดังอีกสักครั้งหนึ่งคลิปนี้ฮะ
ประโยคที่เขาพูดให้ดีนะคุณผู้ชมน้องชมพู่
ปรากฏว่ามันมีข้อมูลแบบนี้ครับ
ลูกก็บอกว่าพ่อกับแม่ก็ไล่ทำร้ายเขาเหมือนกัน
เอาล่ะสิตกลงใครทำร้ายใครกันแน่
ฝั่งพ่อกับแม่บอกลูกเอามีดไล่ฟันพ่อและแม่
แต่ลูกบอกว่าเขาด้วยนะเขาก็ผิดเหมือนกันนะ

ดังนั้นคุณผู้ชมครับจนถึงตอนนี้เดี๋ยวรอให้คุณตำรวจ
ในพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อน
ทันทีที่มีความกระจ่างชัดของเรื่องนี้

ความรุนแรงไม่ควรเกิดขึ้นในครอบครัว

คุยกันดีๆไม่ควรใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหาใดๆนะครับ
ชาวเน็ตก็บอกว่าโอ้แบบนี้เลี้ยงเสียข้าวสุกไหม
พิษภัยยาเสพติดอีกแล้วนะคะ